คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
มีเหตุการณ์รถไฟชนกับรถไฟนะคะเป็นรถไฟโดยสารสายกรุงเทพสุไงโกลก
นี่ค่ะ ชนกับรถไฟขนส่งสินค้าสายหาดใหญ่กรุงเทพ ครับ
ที่สถานีรถไฟปากท่อจังหวัดราชบุรีโอ้โหคือหัวรถไฟทั้งสองขบวนพังยุบเลยนะคะ
โอ้โหมีคนเจ็บประมาณยี่สิบรายค่ะมีเจ็บหนักด้วยนะคะเจ็บหนักคนหนึ่ง
นายปากรมโนนันอายุสามสิบเจ็ดก็คือพนักงานขับรถไฟสายหาดใหญ่กรุงเทพ
ถูกชนอัดก๊อปปี้ติดคาที่นั่งอะค่ะกู้ภัยมูลนิธิประชานุกูลต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลปากท่อค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับรถไฟโดยสารได้จอดส่งผู้โดยสารอยู่ที่สถานีปากท่อ
แล้วรถไฟขนส่งสินค้าสับรางเข้ามาหาขบวนรถโดยสารที่จอดอยู่
พนักงานขับรถตอนนั้นไม่สามารถเบรกได้ทันแล้วก็เลยพุ่งชนเข้าเต็มแรงนะฮะ
สาเหตุก็คือการสับรางผิด
เจ้าหน้าที่จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
แต่อันนี้ของจริงนะฮะไม่ใช่อย่างที่แบบแซวพูด
รถไฟชนกันสับรางผิด

ไม่เป็นไรไม่มีรถไฟเลยค่ะสักขบวน